เอาไปต่ออีกคู่นึงค่ะแต่ว่าคู่นี้เป็นคู่ซีนะคะ
กอดคอทำธุรกิจด้วยกันมาตั้งเก้าปีแล้วค่ะ
สำหรับเชียร์ที่คำพรแล้วก็การ์ตูนนันทนิชานะคะ
ทั้งคู่บอกเลยว่าไม่เคยทะเลาะกันเลยนะจ๊ะ
แล้วก็ตอนนี้เห็นว่าพอได้ซุปตาสาวพี่อ้ำพัชราภามาเป็นพรีเซนเตอร์
ผลิตภัณฑ์ของเขาขายดีมากไปอีกค่ะ
แต่พอไปถามถึงเรื่องหัวใจแหม
ว่าใครจะแต่งก่อนใครนะสำหรับคู่เพื่อนซีคู่นี้
งานนี้สาวการ์ตูนหลุดปากทันทีว่า

เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดตัวแล้วก็ให้ไปก่อนเลยค่ะ

เพราะว่าพี่แจ๊คไม่ได้ไปงานชาเม่เก้าปีไงคะ
เขาไม่ได้เปิดเขาบอกเป็นเพื่อน

สรุปก็คือรอเชียร์ของคู่ของแต่ละคนเลย
ถ้าใครได้เคยไปงานผลิตภัณฑ์เปิดตัวเขานะชาเม่นะ